จะแต่งงานกันก็มีเรื่องทุกข์ใจนะ

เขาจะจัดงานให้เราตามที่ว่าจ้างหรือเปล่า
มีเจ้าบ่าวคนหนึ่งเขาก็ไปโพสต์ภาพระบายเอาไว้
สุดท้ายไม่ยอมไปจัดงานแต่งให้ครับ
นี่คือข้อความแล้วก็ภาพถ่ายสถานที่จัดงาน
ที่เจ้าบ่าวตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้
เพื่อเตือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่อื่น

กำหนดจัดงานแต่งเสาร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
ที่มีคุณแจมและคุณกรสองสามีภรรยารับเป็นคนจัดงาน
ดิวงานกันว่าจะจัดงานที่บ้านสวนแตงไทย
ตั้งอยู่ซอยวัดตะเคียนถนนนครอินทร์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

ตกลงจะมีพิธีเช้าเลี้ยงเที่ยงเลี้ยงเย็น
คุณแจมคุณกรก็ประสานงานกันมาตลอด

จ่ายเงินค่าของต่างรวมทั้งหมดจ่ายไปสิบครั้ง
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยจ่ายเงินหลักหมื่น
ครบห้าแสนบาทตามที่ตกลงกัน
หลังมีการเสนอโปรโมชั่นต่างว่าถ้าจ่ายเพิ่มจะได้ดอกไม้สด
ถ้าจ่ายตรงนี้เพิ่มจะได้อันนั้นเพิ่มต่างนานา
พอยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาก่อนวันแต่งหนึ่งวันนะ
ตัวเขากับเจ้าสาวต้องเดินทางไปนอนค้าง
ที่สถานที่จัดงานเพื่อแต่งหน้าทำผมเตรียมเข้าสู่พิธีวิวา
เอ้าไปฟังเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
ก่อนวันงานคือวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
ที่ติดต่อไปแล้วเขาก็จะมีข้อความตอบกลับมา
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเราก็ติดต่อไม่ได้แล้วโทรไปก็
ไม่รับแต่เหมือนปิดเครื่องไปข้อความไลน์ก็คือไม่ตอบแล้ว
ก็เลยเออไม่เป็นไรก็คิดว่าคืนวันนั้นยังไงต้องไปนอนที่นั่นอยู่แล้ว
ก็เลยเข้าไปครับช่วงประมาณสี่โมงสี่โมงได้ครับสี่โมงครึ่งประมาณนี้ครับ
เข้าไปก็คือเข้าไปที่สถานที่ก็ประตูบ้านตอนแรกมันปิดอยู่ครับ
แล้วก็เจอป้าเจ้าของบ้านเขาเหมือนเขาออกมาพอดีเขาก็เปิดให้เราเข้าไปดูอะไรอย่างนี้
ก็เข้าไปดูก็คือเหมือนสถานที่ก็เหมือนตามที่เหมือนมีส่งรูปให้ดูก็คือมัน
ลานมันก็แบบใบไม้เต็มไปหมดเลยครับ คือ มัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับมันยัง ไม่เสร็จเออมันยังไม่ ได้ทำอะไร
เพราะเขาก็ไม่ได้อัปเดตเราว่าตอนนี้มันมีอะไรให้ถึงไหน
ก็เลย ตอนนั้น ตอนนั้นก็รู้แล้วว่ามันเออน่าจะ น่าจะงานเข้าแล้วน่าจะโดนแล้ว
ใช่คือมันคือวันสำคัญของเขา
แล้วมันรู้ก่อนแค่วันเดียวนะครับ
เจ้าบ่าวยังบอกว่าตอนแรกคิดว่าคุณแจมคุณกรนั้นเป็นเจ้าของสถานที่จัดงานด้วยซ้ำ
แต่ว่าพอเดินทางไปถึงเพิ่งจะรู้จากคุณป้าท่านหนึ่งบอกว่า
จนญาติญาติเนี่ยสงสารคุณผู้ชม ญาติเห็นใจ
ก็ช่วยกันจัดงานเท่าที่สามารถจะทำขึ้นมาใหม่ได้
ด้วยมือของญาติญาติเอง เพื่อรับแขกให้มันได้ก่อน ค่ะ
อืมคุณป้าเจ้าของบ้านก็ใจดีให้ใช้สถานที่ฟรีเลยโดยเจ้าบ่าวบอกว่า
วันนั้นนะต้องควักเงินจ่ายค่าจัดงานเพิ่มอีกหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หลังจากถูกโกงไปแล้วห้าแสนบาทนะครับซึ่งหลังจากเกิดเรื่อง
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.ปลายบางจังหวัดนนทบุรีท้องที่เกิดเหตุ
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด คือวันนี้เนี่ยจะเดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีอีกครั้ง
เพราะเบื้องต้นเนี่ยปรึกษากับญาติแล้ว นะฮะ
โดยจะไปปรึกษากับทนายความว่าสามารถดำเนินการฟ้องร้องเป็นคดีอาญาได้หรือไม่
ต้องการจะฟ้องร้องว่าเข้าข่ายข้อหาช่อโกงได้หรือเปล่าถ้าได้ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
ส่วนเจ้าของบ้านบอกว่าเขาก็หลงเชื่อสองสามีภรรยานี้
ให้เช่าพื้นที่สำหรับการรับจัดงานแต่งและทำสัญญาตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ด้วยค่าเช่าเดือนละสามหมื่นบาทคิดว่าจะดีนะฮะ
และไม่คิดว่าเขาจะเชิดเงินลูกค้าที่เป็นคู่บ่าวสาวไปแบบนี้นะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเองก็ไม่เคยจ่ายค่าเช่าเลยไม่เคยจ่ายค่าเช่าตรงด้วย
ส่วนค่าเช่าเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมก็ไม่ได้จ่าย
คิดว่าคงไม่ได้แล้วเหมือนกันเนื่องจากว่าจะหมดสัญญาแล้วเดือนธันวาคมนี้นะครับ
อ้าวใครที่ติดต่อดีลงานกับ organize ที่ชื่อคุณแจมคุณกรณ์ระวังว่าเขาจะโกงด้วยแล้วกันนะฮะ อืม